สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนเช้าแบบนี้
หลายพื้นที่ฝนตกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน
หลังฝนตกลงมานี้นะคะมันก็ทำให้อากาศเย็นสบาย
พื้นที่การเกษตรมันก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็จะเป็น
แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้
ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนมูลที่กำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งจากประเทศทางทะเลจีนใต้นะคะ
จะขึ้นไปที่เวียดนามตอนบนรวมไปถึงประเทศจีน
ก็จะมีผลกระทบต่อไทยค่ะบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ช่วงนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะรวมไปถึงมีลมแรงกันด้วย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือแล้วก็ชาวอีสานก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันมากหน่อยสำหรับเรื่องของฝนฟ้าอากาศ
ไม่ว่าจะเป็นภัยที่ตามมาด้วยอย่างเช่นเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ไปดูข้อมูลนะคะจากแผนที่ที่เราได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
จะเห็นว่ามีทิศทางลมนะคะที่พัดกันมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศที่หลายคนกังวลโดยเฉพาะคนในกรุงเทพมหานครว่าเอ๊จะรับมือไหวไหมอย่างไร
ไปดูกันดีกว่าคาดการณ์เจ็ดวันแล้วนะคะดูเหมือนว่าวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์วันเสาร์นี้นะคะฝนจะน้อยลงหน่อย
แต่ว่าหลังจากนั้นกลับมาโอ้โหฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นแบบนี้หลายหลายพื้นที่เช่นกันนะคะ
อย่างภาคเหนือจะมีฝนตกโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนภาคอีสานไม่น้อยหน้ากันนะคะประมาณเดียวกันเลย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่การเกษตรต่างก็ต้องจับตาดูให้ดีนะคะ
ภาคกลางฝนฟ้าขนองเบาหน่อยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเพราะว่ามีฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยฝนฟ้าขนองเพียงร้อยละสามสิบถึงสี่สิบแต่ว่าก็ยังคงมีคลื่นสูงถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้ต่อไปอีก
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะมีฝนโดยประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
ต้องจับตาดูแล้วก็เฝ้าระวังเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีพายุที่เข้ามามีอิทธิพลต่อประเทศไทยของเราด้วยนะคะ
แต่ว่าก็น่าจะเป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรที่จะได้ทำไร่กัน
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการทำเกษตร
ดิฉันมีโดรนในการที่จะฉีดยาฆ่าแมลง

เทคโนโลยีให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์